ดีค่ะ สดใหม่ ข้าวใส่ไข่ ให้เยอะ

วันนี้น่าจะเป็นวันทำงานวันสุดท้าย

ต้องมาต้องมาสำคัญมาก พรุ่งนี้ใช่ไหมฮะอีกหนึ่งวัน
เพราะฉะนั้นหลายคนก็เตรียมตัวเดินทางกันแล้ว ถามว่ารายการอื่น
เราก็จะหยุดไปจนถึงวันที่สองใช่ไหมชดเชยวันที่สามสิบ

สามเราเจอกัน เราที่ เราต้องมาคุณแม่ งานทำคุณ
เรามีงานทำคือลาบประเสริฐ ใช่ใช่ใช่

ตอนนี้กองทัพบกนะฮะเขาก็มอบของขวัญปีใหม่ให้ประชาชน
ด้วยการเปิดค่ายทหารพิพิธภัณฑ์ให้ชมฟรี
แล้วก็พร้อมจะดูแลอำนวยความสะดวกให้ตลอดการเดินทางทั่วประเทศนะคะ
ซึ่งพันเอกหญิงสิริจันงาทองรองโฆษกองทัพบกก็บอกว่า
ช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้กองทัพบกขอเป็นส่วนร่วม
เป็นส่วนหนึ่งในการเฉลิมฉลองและดูแลประชาชน
ในช่วงเทศกาลแห่งความสุขนี้โดยจัดกิจกรรมกองทัพบก
พร้อมใจมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนอันนี้เป็นชื่อนะคะ
ด้วยการอำนวยความสะดวกประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนา
ไปยังสถานที่ต่างที่เที่ยวด้วยที่บ้านด้วยทั่วประเทศเลยนะคะ
ก็จะร่วมจัดไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด คือวันนี้ไปจนถึงวันที่ สาม มกราคม
คือสิ้นสุดวันหยุดนั้นเลยนะคะซึ่งก็จะทำอย่างนี้ค่ะ
เปิดแหล่งท่องเที่ยวเปิดพิพิธภัณฑ์สุดและศูนย์การเรียนรู้
ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภายในค่ายทหาร
เปิดให้หมดชมฟรีอาทิเช่นอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่าเชียงใหม่
อันนี้เลิศ เคย เห็นคนไปเล่นอันนี้ อืม อืม

ส่วนค่ายสวนค่ายสมเด็จพระบรมไตโลกนาถ
จังหวัดพิศนุโลกโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเก้าไปไหมมดดำ
ล้อเยอะนะอุทยานอุทยานประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพเมืองกาล

จังหวัดประจวบสถานที่ตากอากาศบางปูสมุทรปราการ
สวนนับสวนน้ำบุ่งตาหลัว

นครราชศรีมาชื่อแบบนี้ต้องอยู่ทางนี้
พิพิธภัณฑ์สถานพิพิธภัณฑ์จังหวัดทหารบกเชียงรายเป็นต้นก็
เหนือใต้ออกตกไปหมดเลย นะคะ คือในค่ายทหาร

สำหรับการดูแลความปลอดภัยนั้นก็กองทัพบกก็จะเป็นตัวหลักนะคะ

ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับฝ่ายปกครองและอาสาสมัคร
ตั้งด่านเพื่อป้องปรามอาชญากรรมและสิ่งผิดกฎหมายในพื้นที่
เช่นแหล่งท่องเที่ยวที่จะมุ่งสู่พื้นที่ชายแดนอันนี้ก็ต้องเข้มงวดนะฮะ
แล้วยังดำรงการปฏิบัติตามมาตรการแก้ไขปัญหาอันเกิดจากการขับขี่กันนั่นแหละเมาไม่ขับนั่นแหละ
ตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
แล้วก็ใครที่เมามาก็จะให้จอดดูแลก่อนไม่ให้ขับนะ
แล้วก็นำรถของผู้ที่มีพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงทั้งหลายเนี่ยเก็บก่อนเลย
หมดเทศกาลแล้วค่อยมาเอาคืนปีก่อนได้ไป เยอะนะ เยอะมากนะ
ก็จะจัดให้มีการดูแลตามภาพรวมของแผนงานเขาจะดูส่วนรอบๆเขาดูหมดดูให้หมดเลย
เพราะหนูไปถ่ายรูปกับไฟไงเมื่อวานที่ผ่าน

ใช่ค่ะก็มีแบบผู้หญิงบางคนคนจีนคนอะไรอย่างเงี้ยเขาซื้อเขาไม่เอาแบบกล่องไปด้วยอย่างเงี้ยปรากฏว่ากล่อง ทิ้ง ทิ้ง มันก็น่ากลัวอ๋อ อ๋อไม่รู้กล่องใส่อะไร
นั้นตอนนี้อย่างที่บอกว่าประเทศไทยก็น่าจะเป็นแลนดมาร์คในการเข้าดาวน์อีกที่หนึ่ง
เขายึดรถเลยนะคะเขาไม่ให้ขับอีกเลยหายเมาเขาก็ไม่คืนจนถึงวันที่สามนะคะ อ๋อยึด

เป็นการตำโต้นะฮะ อืม อะ มีเท่านี้ จ้ะ ก็ กว่าจะไปได้รถคืนก็คือหลังจากที่เสร็จ
งานปีใหม่นั่นแหละค่อยว่ากันไป เออดีแล้วแหละ
เราขออนุญาตเอาข่าวมาจากเฟซบุ๊คสักข่าวหนึ่งนะฮะเพจดังเนี่ยมีการโพสต์ภาพ
ประกาศนียบัตรหลักสูตรอะไรรู้ไหมคุณไอ้ม้าประทับทรง เดี๋ยว จะบ้า
ประทับทรงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยออกโดยกระทรวงศึกษาธิการ
ตายตายตาย อย่างอะพี่ออกฟอร์ดเคมบิชเขามีเรียนวิทยาเกี่ยวกับว่า
พวกพวกวิญญาณ เขาเรียนกันเป็นเรื่องเป็นราว แต่เรายังไม่ได้เรียนนะ
เลยแต่อันนี้งงแล้วกันเป็นปู่มหาหมุณีอริยา
บทฮะไลฟ์สดต่อกับเพจดังเหตุนำภาพใบประกาศนียบัตรจากกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
หลักสูตรของเขาคือการประทับทรง มาเผยแพร่
แล้วก็บอกว่าหลักสูตรนี้นะฮะกลัวจริงหรือเปล่า
ลองไปฟังสักนิดไหมมีเสียงไหมฮะลองฟังดู ไม่มี
คือเขาบอกว่าหลักสูตรนี้จริงนะฮะแล้วก็ซัดเหมือนลากเขาไปตาย
จากกรณีเพจเฟซบุ๊กนะฮะของคุณเท้าศรีสุวรรณพิรมพักดี
ฉันชอบตามเห็นพี่ตลกมากพี่ คุณท้าวศรีสุวรรณภิรมย์ภักดี ชอบ
ได้โพสต์ภาพใบประกาศนียบัตรจากกระทรวงศึกษาธิการฉบับหนึ่ง
ที่ระบุว่ามอบให้แก่นักเรียนตามหลักสูตรประทับทรงนะฮะ
ให้สังคมเนี่ยตั้งข้อสงสัยว่ากระทรวงศึกษาธิการเขาไปมีหลักสูตรนี้กันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ อืมอืม
ไปมีกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ไอ้หลักสูตรนี้มันมีจริงหรือไม่
นี่มันข่าวจริงข่าวเท็จน่ะ ล่าสุดนะฮะ
อย่างที่เราบอกเมื่อกี้นี้เราบอกปู่มหาหมุณีอิริยาดาบทเนี่ย
เอา ตอบเลย โอ้โหสถาปนาตัวเองดีมากนะฮะ ตั้งชื่อซะประคุณเอ้ย
ได้มาเพราะว่าเป็นสำนักศักยันต์เกี่ยวกับอัคระโบราณ
เป็นเรื่องของความรู้ใครไม่รู้จริงก็อย่าพูดเลย
หากคุณเท้าเก่งจริงก็ขอให้สอบถามเป็นรายบุคคล
เอาหลักความจริงมาคุยกันหากมีการปลอมเอกสารจริงทำไมไม่ไปแจ้งความล่ะ
อืม อย่า
อยากให้ประชาชนช่วยกันดูแลจุดนี้ด้วยนะฮะ
แล้วก็มีปู่มหาหมุณีอริยบทกล่าวว่าเรื่องแบบนี้มันมาตั้งนานแล้ว
ขอยืนยันว่าคลิปของตนทุกคลิปมีเหตุและมีผล
จ้า แค่เข้าทรงเนี่ยนะนะ มันก็ไม่มีเหตุแล้วมันไม่มีผลแล้วแหละ มีเหตุ
หากมีอะไรขอรับผิดชอบเขาบอกว่าเขาบอกเขาขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว
คนผิดก็ว่าไปตามผิดคนถูกก็ว่าไปตามถูก
นี่คือจัญญาบันหากคนผิดจริงก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการนะฮะของกฎหมาย
ไม่ใช่หยิบภาพของคนอื่นมาโพสต์
ไม่ใช่ทำอย่างที่เขตคุณเท้าทำเหมือนเหมือนลากเขามาตายอะนึกออกป่ะ
คุณเท้านี่เขาเป็นเพจที่ตามไปตามสำนักต่างพี่เอารูปมาลงแล้วก็ล้อเลียน
มานั้น อะมาเรื่องนี้เจ๊ไฝทุกคนทราบใช่ไหมที่อยู่ตรงประตูผี

ที่เขาได้มิชรีนไปหนึ่งดาวอะ
นี่เลยทำให้แบบว่าการเสียภาษีนั้นมีแบบว่า เหตุการณ์ แบบหนักขึ้นไปกว่าเดิมหนักขึ้นใช่ไหม
แต่ว่าทางกรมสรรพากรเขาบอกว่า
ก็สบายใจได้ถ้าเสียภาษีถูกต้องก็จบ
อธิบดีกรมสรรพากรบอกเจ๊ไฝอะ

ดังมากก็ราดหน้าแล้วก็ ราดหน้าไข่ไก่คั่วไก่โจ๊กแห้ง

ดังนั้นบอกว่าสบายใจได้นะหากเสียภาษีถูกต้อง
ก็จบส่วนการบริจาคเข้าโครงการเก้าคนละ
เนี่ยลดหย่อนภาษีได้ถึงสองเท่านะ

ดังนั้นเนี่ยนายประสงค์ภูล

ปรากฏว่าเก้าคนละเก้าไม่ได้ลดภาษีได้สองเท่า
ลดได้ตามปกติก็คือการลดภาษีเนี่ย

แต่เก้าคนละเก้าเนี่ยไม่ได้มีใบเสร็จในการที่บริจาค

ธิบดีกรมสรรพากรเนี่ยกล่าวถึงกรณีของนางสุพิญญานะฮะ
หรือว่าเจ๊ไฟนี่แหละเจ้าของร้านอาหารเนี่ยนะที่อยู่ตรงประตูผีเนี่ยนะ

การันตีความอร่อยและคุณภาพระดับโลก
เนื่องจากว่ามีเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรไปเฝ้าที่ร้านนับ

ตอนนี้นะให้เจ๊ไฝสบายใจได้
ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยร้านมีรายได้เข้ามา

กรมสรรพากรระบุว่า
ไม่สามารถจะเปิดเผยข้อมูลได้ว่าเจ๊ไฝเสียภาษีถูกต้องหรือไม่

กรมสรรพากรสามารถเปิดเผยข้อมูลผู้เสียภาษี

อย่างพวกเราทำงานกันจะมีใบกำกับภาษี

เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้เจ๊ไฝเขาบอกว่า

อย่างร้านเจ๊ไฝเนี่ยอาจจะมีเอฟเฟคอย่างหนึ่ง

ก็ช้ามากขึ้น สอง ไปกว่าเดิม เขาทำทีละจาน
ดิวก็เยอะเหลือเกินแน่นอน

ชีวิตฉันวุ่นวายไปหมดแล้วกับดาว

ตั้งแต่สมัยก่อน เออกินมาตั้งชาติแล้ว

มันก็หกเจ็ดปีแล้วเนอะแต่ด้วยปูด้วยอะไรมันแพงขึ้น ในที่สุดวันนี้เจ๊ไฝบอก
กรมสรรพากรมายืนอยู่รอบร้านเลยนับจานค่ะนับจานไปเขาว่าอย่างนั้น
ตามข่าว อะมาอันนี้ดีกว่าอันนี้เป็นเรื่องที่น่า
สนใจมากๆเลย เมื่อวานมีอะไร ขอประกาศเมื่อวานก่อนเอเนี่ย ตัวตัวของเราอะก็เจียได้
เวลาประกาศรายชื่อผู้โชคดีเมื่อวานนี้นะคะ
ว่าคุณมีวิธีขับขี่ปลอดภัยอย่างไร
มีผู้แสดงความเห็นได้โดนใจทีมงานที่แสนจะยุติธรรมของเรานะฮะ

รับไปเลยก๊อตจิท่านละหนึ่งตัวค่ะ

แทนแทน อ่าเบรก
ดีด้วยยินดีด้วย เดี๋ยวกลับมากลับมาคุณม้า
ข่าวนี้คุณต้องระวังไว้ให้ดีนะ

เนี่ยอย่างคุณเนี่ย มะเร็งอะดิ เสี่ยงเป็นโรคมะเร็ง แล้ว
คนที่ชอบเอามือถือวางไว้หัวเตียง

ดับหนูดับแต่ว่าไม่ได้
ที่ผ่านมาเมื่อเดือนธันวาคม

วันนี้คือทางธรรมเนียบขาว
ทางหลายที่เขาก็พูดออกมาแล้วว่าตอนนี้เขา
ล่าสุดทางธรรมเนียบข่าวเขาก็ปล่อยรูปออกมาให้ดูแล้วว่า

วันนี้อเมริกาเขาค่อนข้างเปิดเผยมาอยู่แล้ว
ล่าสุดมีการค้นพบระบบดาวเคาะเขาบอกว่า
ที่จริงแล้วระบบสุริยะจักรวาลของเราเนี่ย

ใช่เป็นหนึ่งในไม่รู้กี่ล้าน ล้านล้านล้านล้าน
เขาบอกว่าทุกวันนี้เราค้นพบระบบดาวเคาะ
ล้ายกับระบบสุริยะของเราเลย
การค้นพบดวงดาวใหม่เนี่ย
ในห่วงอวกาศกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว

แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังสร้างความตื่นเต้นทุกครั้ง

เรามีเพื่อนนอกโลกเหรอเรามีเรา
เรามีลักษณะโรคที่เป็นเหมือนเราเหรอ

ล่าสุดนักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเท็กซัสนะครับ
เมืองออสตินรัฐเท็กซัสเนี่ย
ทำงานให้กับองค์การบริหารการบินและอวกาศ

เขาบอกว่าเขาพบดาวเคราะห์ใหม่
ที่อยู่ห่างจากโลกเนี่ย สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปีแสง
คือการเรียนรู้ของเครื่องจักรกล
ที่เป็นส่วนหนึ่งของปัญญาประดิษฐ์นะครับ
มีสมาชิกดาวในระบบทั้งหมดแปดดวง

แต่ขนาดเนี่ยใหญ่กว่าดวงอาทิตย์อีก
มีดาวเคราะห์อีกแปดดวงโคจรรอบ
ตำแหน่งเดียวกับโลกของเรา
มีลักษณะมีหินมีอุณหภูมิสูงถึงสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดองศาเซลเซียส
อยู่กันยังไงวะ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส

แล้วก็มีรอบโคจรเพียงสิบสี่วันทั้งนี้
ดาวแต่ละดวงมีระยะใกล้กันมากขึ้น
ทำให้ระบบสุริยะมีขนาดเล็กกว่าระบบสุริยะของเรา
พี่นะแต่ก็คือมันคล้ายกับมันคล้ายกับระบบสุริยะที่เราอยู่กันทุกวันนี้มากที่สุด
ทีมผู้ค้นพบระบบดาวใหม่เนี่ยเผยว่านี่เป็นการค้นพบที่น่าตื่นเต้น
ยังเป็นความสำเร็จในการใช้โครงข่ายของประสาทเทียมของคอมพิวเตอร์เนี่ย
เขาเรียกว่าคอมพิวเตอร์นี่คือประสาทเทียมนั่นแหละทุกวันนี้นะครับ
ในการระบุถึงดาวเคราะห์ที่มีสัญญาณอ่อนแอที่จะทำให้ได้ข้อมูลในเชิงลึกในอนาคตต่อไป
เขาว่าอย่างนั้น ยิงยังแล้วนะพี่ม้านะ
โถพี่เนี่ยทางช้างเผือกก็เป็นอีกระบบนึงนะแต่ไม่ได้มีสุริยะจักรวาลแต่เป็นอีกระบบนึง
เป็นจักรวาลอีกอีกก้อนหนึ่ง เอาเหล็กมาจากไหน

เขาไม่เขาไม่ต้องใช้เหล็ก
เขาไม่ต้องใช้เหล็ก อ้าวแล้วไอ้จานมันทำมาจากอะไรอะ

พี่มันอาจจะเจริญกว่าเราหรืออาจจะช้ากว่าเรา
เขาบอกวิวัฒนาการของเราหลายอย่างเนี่ยก็มาจากเขามาบอกเรานะ

อาจารย์เทพพนมเมืองแมนบอก บอกไงอะ

คุณรู้จักอาจารย์เทพนมเมืองแมนไหม?
เขาบอกเลยลูกเขามนุษย์ต่างดาวเลี้ยง

เขาบอกลูกเขามนุษย์ต่างดาวเลี้ยง

เดี๋ยวพาพี่ม้ากลับมากะบีก่อนพี่ม้า
นี่พี่ม้าต้องร้องไห้แน่อันนี้นะคะ
เพราะว่าหนุ่มคนนึงนะคะ
ใช้ชื่อเจ้าของเฟซบุ๊คว่าปรัชญาพันตาจิตเนี่ย
โพสต์เฟซบุ๊คว่าเขาดำน้ำลงไปใต้น้ำแล้วต้องร้องไห้
เพราะไปเจอปากการังซึ่งปกคลุมด้วยอวนเต็มไปหมด
และมีปลาที่ติดอยู่ในอวน
ตายติดคาอวนไปเลย
อวนไปก็ร้องไห้ไปไม่คิดว่าจะแย่ขนาดนี้
เป็นเสียงที่สะท้อนให้สังคมหันมาดูแลสัตว์น้ำใต้ท้องทะเลไทยนะคะ
ในการใช้อวนที่ผิดประเภท
ในโลกโซเชียลก็แพร่ภาพของเจ้าของ เฟซบุ๊ก เนี่ยคุณปรัชญาพันตาจิตเนี่ย
ระบุว่าเขาบอกว่าเป็นวันที่ลงไปดำน้ำแล้วต้องร้องไห้
ใต้น้ำเพราะว่าเขาพบแนวปาการังที่ถูกปกคลุมด้วยอวนเต็มไปหมด
และยังมีปลาที่ติดอยู่ที่อวนตามแนวปาการังเป็นจำนวนมาก
ต้องตัดอวนไปร้องไห้ไปด้วย
และกู้ขึ้นมาได้เพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อที่ทั้งหมด
ที่เขาไปเจอที่เกาะยาวาสะ
เกาะยาวาสามจังหวัดกระบี่ชื่อแปลกหน่อยนะฮะ
เจ้าของบอกว่ามีคนมาแจ้งว่าเจออวนตนก็ไม่คิดว่าจะแย่ขนาดนี้

คาดว่าอวนดังกล่าเป็นของชาวประมงที่ลักลอบวางอวน
แล้วก็ดักจับสัตว์น้ำในช่วงกลางคืน

แล้วก็บางทีบางสัตว์ทะเลบางอย่างมันต้องว่ายน้ำตลอด

เรื่องนี้ก็น่าอันตรายพอสมควรเหมือนกันนะคะ
ใกล้โทรศัพท์มือถือมากไปก็อาจจะเสี่ยงเป็นมะเร็งได้เลยทีเดียว
โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรวมทั้งบรรดาแท็บเล็ตทั้งหลาย
ดูเหมือนเป็นปัจจัยที่ห้าของชีวิตของคนเราตอนนี้นะ

เพราะว่าเป็นที่ย่นย่อการติดต่อแล้วก็ทำให้ร่วงรู้ข่าวสาร
จากทั่วโลกอย่างทันอกทันใจแล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นดาบสองคม

เมื่อหน่วยงานทางด้านสาธารณสุขรัฐแคลิฟอร์เนียได้ออกมา
เตือนประชาชนที่ชอบใช้โทรศัพท์มือถือนะ

ซึ่งก็เรียกว่าเป็นนาฬิกาปลุกในตอนกลางคืน
ว่าพวกที่ใช้เล่นโซเชียลมีเดียอย่างไม่หยุดหย่อน
อาจจะไม่เป็นผลดีกับสุขภาพ

เนื่องจากมีการวิจัยแล้วเนี่ยนะเขาพบว่าจะมีเนื้องอกในสมอง
อาจมีความเชื่อมโยงกับพฤติกรรมการใช้มือถือ
สมาร์ทโฟนอย่างต่อเนื่องนานเป็นเวลาสิบปี

ไม่ว่าจะเป็นการใช้ระหว่างวันรวมถึงยามค่ำคืน
โดยบางคนนี้ใช้ทั้งเป็นนาฬิกาปลุกด้วย

ซึ่งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้จะปล่อยพลังงานความถี่ของคลื่นวิทยุ
เมื่อรับแล้วก็ส่งสัญญาณไปยังเสารับสัญญาณต่าง

อย่างรวดเร็วเมื่อโทรศัพท์พยายามที่จะรับสัญญาณ
นั้นกรมสาธารณสุขแคลิฟอร์เนียได้แนะนำวิธีการแก้ไขอย่างง่ายไว้

ลองวางโทรศัพท์มือถือเอาไว้ห่างจากร่างกายสิ

ลดการใช้เมื่อสัญญาณอ่อนลง

ลดการใช้โทรศัพท์มือถือในการดาวน์โหลดชมวีดีโอแบบสด

ในเวลานี้ในวงการของเรา นั่นแหละมะเร็ง

แหละมะเร็งกินหรือดาวน์โหลดไฟล์ขนาดใหญ่

เพราะถ้าเราเปิดไว้มันก็จะหาสัญญาณของมัน

คุณเปิด Wi-Fi เวลาที่มันหา Wi-Fi ที่มันก็เป็นการหาสัญญาณหมดทุกอย่าง

เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เชื่อตรงนี้เขาบอกว่าเขา

ฝรั่งบอกวันนี้ทุกบ้านมีบ้านใครไม่มีไวไฟบ้าง
สมาร์ทโฟนมันก็ต้องไปหาสัญญาณไวไฟ
เขาบอกไอ้การดึงสัญญาณไวไฟมาเขาคิดว่า
คุณคิดว่ามันไม่มีเอฟเคกับร่างกายเราเหรอ?
ขนาดเอฟเฟคไอ้พวกคลื่นของเรดิโอ
คลื่นเรดิโอยังมาดึงหน้าเราได้กันเลย

แล้วคุณคิดว่าไอ้พวกคลื่นอย่างนี้จะเป็นยังไง
ใช้แล้วหน้าตึงนะจะยิ่งขายดี

เออ ไม่ต้องไปทำไฮฟู ใช่ไหมล่ะมันก็ใช้ มันก็ใช้คลื่น ฉันยอม

เพราะว่าเราไม่ได้เพราะว่าไม่ชอบใช้พวกคลื่นวิทยุต่าง

จิ้มเลย จิ้มเลย มาดู

หายไปหลายวันตอนนี้เวลาเช็คผมกันแล้วนะคะมีผมขาว
แบรนด์ดังจากประเทศออสเตรเลียตัวช่วยเพื่อคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย
ปิดผมขาวฉับไวสวยหล่อทันใจในห้านาที
ให้สีผมติดทนแล้วก็ไม่จางออกหลังสระด้วยค่ะ
มีทั้งหมดด้วยกันสามสีนั่นก็คือสีดำสีน้ำตาลเข้มแล้วก็สีน้ำตาลธรรมชาติ
ใครอยากสวยหรืออยากหล่อสีไหนเลือกเลยค่ะ
แถมยังใช้ง่ายแล้วก็สะดวกด้วยนะคะง่ายๆแล้วเปิดออกมา เดี๋ยวจะทำ

เสร็จแล้วนี่นี่เขาจะมีแปลงให้
มีสองสี ไม่ใช่สองหลอดผสมกัน
ก็บีบมาพร้อมกัน ให้เต็มให้เต็ม ปืดแค่นี้เองเสร็จแล้ว
หวีก็หวีเลยหวีไปเลยหวีไปให้ทั่วศีรษะ
หวีหวีหวีหวีไปอย่างนี้ทิ้งไว้ประมาณห้านาที
แล้วก็ไปสระออก ห้านาทีแค่ สระออกปกติ แล้วมันดีเนี่ยโอเคผมดำ ผมดำปุ๊บมันเด็กลง ติดเลย
มันดีต่อใจแล้วก็ลมหายใจแหละบางทีเขาบอกคุณเคยไปย้อมผมแล้วมัน
เหม็นอันนี้เขาบอกดีต่อลมหัวใจด้วยเพราะไม่มีแอมโมเนีย
มันก็จะไม่ฉุนอ่อนละมุนต่อเส้นผมช่วยทำให้ผมเนี่ยแรดูเป็นธรรมชาตินะฮะ
คุ้มค่าเพราะว่าแบ่งใช้ได้มากกว่าหนึ่งครั้งด้วย
ก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศเลยนะคะ
รวมถึงมีขายในช่องทางออนไลน์หรือว่าเข้าไปดูเลยค่ะ
จัดมาเสริมสวยเสริมหล่อหล่อแล้วหล่ออีกสวยแล้วสวยอีก
เสริมความมั่นใจให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายอย่างง่ายทันใจเพียงแค่ห้านาที

กัญชัยบอกว่าหล่อแล้วหล่อเล่าเฝ้าแต่หล่อหล่อไม่เกรงใจใคร

จ้าจ้าทั้งศีรษะเลยจ้ะ ไหนสีดำอยู่ไหนสีดำให้นางไปสักกล่อง ขอบคุณมากค่ะ
เรามาดูกันซิว่าดารายังอันดับหนึ่งยังเป็นอ้ำพัชราภาอยู่

สิ่งหนึ่งที่ทำให้เมื่อก่อนนี้เห็นไหมดาราถ่ายแมกกาซีนทีเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต
ทุกวันนี้แมกกาซีนแม้กระทั่งขวัญเรือนเราก็ประกาศติดปิดตัวไปที่เรียบร้อยแล้ว

เพราะว่าเมื่อก่อนเราจะดู คุณ ทำคุณโตมากับหนังสือแฟชั่นเราจะดูแฟชั่นเซ็ต คู่สร้าง คู่สม
เราจะดูดาราว่าเป็นอะไรยังไงก็จะดูจากแมกกาซีนทุกวันนี้ดารา มีสื่อตัวเองหมดเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่กระแสหลักแล้ว

วันนี้โอเคละเฟซบุ๊กก็เป็นอันดับหนึ่งแต่อินสตาแกรมน่าจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แบบว่า
บอกถึงความเคลื่อนไหวของดาราในแต่ละคนและพูดถึงกระแสนิยมของดาราคนนั้น
เรามาดูสิบอันดับกันนะฮะว่าใครในวงการบันเทิงเนี่ยที่ทรงอิทธิพลมียอดติดตามใน ไอ จี เนี่ยมากที่สุด

จริงแล้วมาริโอเนี่ยเขาบอกเข้าสู่วงการตั้งแต่อายุสิบหกปี
จนตอนนี้กลายเป็นพระเอกพันล้านเคมีสาธารณะ
ประกบใครต้องยอมรับว่า มันเข้าได้กับทุกคนอะ
นั่นคืออันดับที่สิบก็คือมาริโอ อันดับที่เก้า ขนาดอันดับสิบนะ
คิมเบอรี่แอนเทียมซิรินะครับนางเอกลูกครึ่งหน้าคมเนี่ย
ตัวแม่ของวงการเนี่ยที่มีการพัฒนาฝีมือ
เขาบอกโอ้โหนับวันยิ่งเหมือนแอนทองประสมเข้าไปทุกวันเนาะ
ก็อยู่ที่หกล้านหกล้านนะครับ
เรามาต่อกันที่นางเอกมากกี้ราศี
เจ้าสาวป้ายแดงเนี่ยที่มีชุดแต่งงานอลังการนะ
แล้วก็มากกี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะ
ล้านกว่าแต่ชนะคิมเบอร์รี่นิดหน่อย นะฮะ
อันดับที่เจ็ด คนนี้เป็นนางเอกสายบุญเลยล่ะ
แล้วก็ต้องเรียกว่าสวยจริงก็คือยายาอุรัสยา
ที่มีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็มักจะออกทริปสร้างกุศลเข้าวัดเข้าวาอยู่เป็นประจำ
แถมสวยก็เลยค่ะก็จะเอามาลงไอจีตลอดว่าเขาไปทำอะไรยังไง
คนก็ชอบไปดูไลฟ์สไตล์นางไปดูหุ่นของนางนะฮะ
แล้วก็ใช่หลุยวิกตองเลือกให้นางใส่เสื้อผ้า
เพราะฉะนั้นหลัง Friend of Louis Vuitton เพราะ ฉะนั้นหลังๆเนี่ยเสื้อผ้าของนางเนี่ย Friend Friend of Louis Vuitton
ก็จะเป็นหลุยวิกตองเกือบหมดเลยเพราะว่านางก็จะใส่ ทุกอย่างเป็นหลุยวิกตองหมดเลย กระเป๋า
เขาต้องยอมรับเลยว่า perfect สิบเต็มสิบเลยนะฮะเรียกว่าทุกอย่างเนี่ย
ทุกอย่างเต็มอะผู้หญิงคนนี้ เออนางอยู่ที่หกล้านหนึ่งแสนคน คนนี้เท่าไหร่กี่ล้านนะ
ก็พอที่จริงนางเอกช่องสามไล่เลี่ยกันหมดเลย
พลอยเชอร์มานพลอยเชอร์มานเนี่ยคุณจะเชื่อหรือเปล่าว่า
คิมเบอร์รี่มากกี้ยายารุ่นใหม่ยังยอดไอจียังสู้คุณใน

นางจริงใจคือนางด่านางเสีย

นางด่านางเสี้ยนางเสี้ยกลับใครเสี้ยมา

นางเสี้ยกลับเลยจริงคนก็เลยว่าดูไอจีพลอยเนี่ยมันเหมือนสนุก
ล้านสามแสนอัพส่วนอันดับห้าไปเป็นของผู้ชายค่ะ
บอยปกรณ์จอมเกลียนนะฮะหนุ่มมาสกวนคนนี้เขาก็เรียกว่าไอ้หน้าหนวด
พอโกนหนวดแล้วหน้าแป๊กไปเลยไม่ได้ค่ะบอยต้องมีหนวดนะฮะ

ตอนนี้เขาไปฮอตกันเลย

อยู่กับน้าดงณเดชน์เป๊กเปรมนัทเนี่ยเขาไปกันหมดเลยตอนนี้ นี่ด้วย
อีนี่เนี่ยใครนะ คนไหนวะ
อันดับสี่เป็นของวุ้นเส้น กลับมาใช้ชีวิตโสดอีกครั้งคราวนี้ เออนี่ไง นาง
นี่แหละเจ้าแม่ไอจีตัวจริงใช่ดูสิรุ่นใหญ่งั้นเลย
รายได้จะเยอะมากจากการแค่พรีเซนต์สินค้าเนี่ยนะหกล้านสี่แสนค่ะ มากกว่าบอยปกรณ์
ไม่ต้องออกทีวีเยอะอะ ไม่ต้องออกทีวีเยอะนางแต่งหน้าเช้ามาอยู่บ้านนางก็ได้เงินมากกว่าเราอีกแล้ว แสนนึง
ในขณะที่พวกเรากำลังฝ่ารถติดกันอยู่วุ้นเส้นแค่สะบัดผมอยู่หน้ากระจกก็ได้เงินแล้วเนาะนางรถเนาะ
ถือบ้างไม่ถือบ้างแล้วแต่ คุณแม่มดอย่าลืมค่ะคนข้างๆคุณแม่ก็สะบัด อ๋อ โอ้ย คนนี้ก็สะบัดเหมือนกันค่ะ อันดับสาม อันดับสามเป็นของใหม่ดาวิกาค่ะเจ็ดปีเท่านั้นค่ะแซงทะลุมาเลย แม้ว่าจะมีข่าว นางอยู่บ้านได้ใช่ไหม
วันหนึ่งยายอ้ำไม่ทำอะไรตามหาแต่หมาตามหาบ้านให้หมา บ้านให้หมาแล้วก็
รูปหมาตลอดเว เออเล่นหมาก็จะดูเราทำรายการกันอะอ้ำเล่นกับหมา
แมวคนดูโอ้โห เออ ดูแล้วช่วยจริง ช่วยจริงหมา ได้พี่ หาอะไรเนี่ยเจอเร็วเลยเพราะ แล้วได้ไหม ช่วยไหม นางช่วยหมาช่วยแมวนางชอบ ตั้งแต่นางเด็ก ๆ เชื่อไหมตั้งแต่เห็น
ไว้หลังรถตลอด อืมเหมือนพี่ตั๊กมายุรา มายุ
ลาอีกคนนึงมายุลาอีกคนนึง นั่นแหละเขาบอกว่า พี่แอดชมฉาย
ปุ๊บนางตอนกลางคืนนางก็จะไปเทอาหารหมาให้ตาม
ตั้งแต่นางยังไม่เป็นอ้ำทุกวันนี้นะ โอ้รักจริงรักจัง ของคุณแม่มดไปเท่าไหร่คะ ของฉันมีไม่ถึงเท่าไหร่ฉันไม่แล
นแฮ็กไปบ่อย เออโดนไปทีนึงมีเยอะแล้วโดนไปแล้วแล้วเอาคืนไม่ได้ด้วย เอาแล้วไม่เห็นจะมีใคร
ตามต่อแล้วด้วยเดี๋ยวนี้ ไปแล้วไปรับไม่กลับมา คงไม่มีอะไรสิไม่น่าตื่นเต้น อะคู่ลำไยแห่งปีนะคะใบเตยกับดีเจแมน คืนดีกันแล้ว เออ พี่ อ้าวคืนดีกันอีกแล้ว พี่เรียกก็คู่ลำไย สัญญาว่าปีหน้าจะตีกันให้น้อยลง
มีอาการรอแร่มาทั้งปีเลยนะคะ

ซึ่งส่อแววรักร้างถึงขั้นสาวใบเตยเนี่ย

ดุเดือดเลือดพ่านถึงปัญหาเรื่องนิสัยเดิม

ใจเย็นค่ะพี่เขาดีกันแล้ว

แต่ถ้ากดดันมาจากแผล

แต่ถ้ารอดรอบนี้มีข่าวดีแน่

ฮ่องกงพร้อมสัญญาปีหน้าจะตีกันให้น้อยลง

คงจะทิถิกันใส่กันโลกแตกนะ

เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ
อีกหนึ่งคู่ที่ใครหลายคนลุ้นว่าเมื่อไหร่จะแต่ง

ซึ่งตอนนี้หลายคนก็ไปอิจฉาน้องนุ่น

แล้วก็บอกว่าเรื่องแต่งงานเนี่ยบอกชัดไปแล้วอีกครั้งว่า

เขาก็โอเค พรุ่งนี้ วิเคราะห์ตัวเลขซะหน่อย ทำไมอีกแล้ว คุณไม่มีสิทธิ์เบะปาก วิเคราะห์ตัวเลขเหรอ อีกแล้ว
พรุ่งนี้ข่าวแปลกๆทั่วไทย ขอให้เจอข่าวงูเหลือม เดี๋ยวนี้เบะปากไม่
ค่อยได้ ทำไมดูแล้วมันตึง มันตึง นางมันตึง อ๋อมีหน้าหน้าเลยอ่อนโยน ปากมันยกตลอด ปกติต้องทำปากคว่ำได้ใช่ไหมแต่นี่คว่ำไม่ได้แล้ว เหยียดหยามใครไม่ได้

ล่ะนะฮะโอเคเดี๋ยวแล้วลาแล้ว

พรุ่งนี้เรามาสนุกสนานกับข่าวใส่ไข่
วิเคราะห์ตัวเลขเรื่องแปลกทั่วไทยกันนะฮะ